ตอนนี้เดินไปทางไหนนะครับก็มีคนถาม

คุณผู้ชมวันนี้เรามีประมาณสามสูตร
สูตรที่จะเป็นไปได้ดูสูตรที่หนึ่งเลย
สูตรที่หนึ่งนะครับแปดพรรคยังจับมือกันแน่น สามร้อยสิบสอง เสียง
ก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทย
เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยนะครับเป็นธรรมแล้วก็พลังสังคมใหม่
ต้องการเสียงสสสวอีกหกสิบสี่เสียงใช่ไหม
เพื่อให้ได้เสียงกึ่งหนึ่งนะครับ
กรณีนี้นะครับยังคงเป็นแปดพักร่วมเดิมในการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งเป็นไปได้นะครับที่จะมีการเสนอชื่อนายพิธาอีกครั้ง
แต่จะต้องมีข้อเสนอใหม่เช่นมีคู่แข่งหรือมีพักอื่นมาเพิ่ม
ไม่เช่นนั้นก็ต้องเปลี่ยนแคนดิเดตมาเป็นคนของเพื่อไทย
แต่ปัญหาคือสวสสจะยังไม่โหวตให้นะครับ
เพราะว่าพักเก้าไกลยังอยู่ในรัฐบาลที่จะจัดตั้งกันใช่ไหม
สูตรที่สองครับสูตรที่สองมาข้ามคั่วสูตรข้ามคั่วครับ
เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ
รวมสองร้อยเก้าสิบหกเสียงสูตรนี้นะครับอาจจะมีตัวตัวแปรครับ
ที่มีโอกาสเข้าร่วมด้วยก็คือไทยสร้างไทยหกเสียง
เพื่อไทยรวมพลังสองเสียงเสรีรวมไทยหนึ่งเสียงครับ
รวมสามร้อยห้าเสียงต้องการเสียงสสสวอีกเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
โดยก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านสูตรนี้พักก้าวไกลนะครับ
จะกลายเป็นฝ่ายค้านอยู่กับรวมไทยสร้างชาติและพักเล็กอื่นอีกเล็กน้อย
ส่วนพรรคซีกรัฐบาลเดิมจะสลับมาเป็นรัฐบาลแทนครับ
ส่วนสูตรที่สามเขาตั้งชื่อสูตรเอาไว้ว่าสูตรไม่เอาลุง
ไม่เอาลุงมีเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ประชาชาติไทยสร้างไทยเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทย
รวมแล้ว สองร้อยหกสิบห้า เสียงต้องการอีก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ด เสียงครับ
โดยพักเก้าไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไปเป็นฝ่ายค้าน
สูตรนี้พักเพื่อไทยนะครับบอกไม่เอาพักลุงทั้งสอง
แล้วก็ก้าวไกลนะครับแต่มันไม่ง่ายเพราะว่าเสียงรวมแล้ว
ค่อนข้างน้อยโอกาสที่จะสนับสนุนนะครับมันเป็นเรื่องยาก
ยกเว้นก้าวไกลจะออกเสียงให้นะครับแม่อันนี้มันก็จะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะ
ถ้าก้าวไกลไปอยู่ฝ่ายค้านแล้วจะยกมือให้นะครับทั้งนี้เนี่ย
จะเกิดขึ้นหรือไม่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ นะครับ นะครับ ที่จะมีการโหวตนายก รัฐมนตรี อีกครั้งหนึ่งจะ เปลี่ยนแปลง ไปครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชม จับตามองไปครับ ก็ ได้ทำ หน้าที่ ค่ะ นอกจากเราจะจับตามอง